น้องเฟื่องมาแล้วค่ะในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
อรุณสวัสดิ์วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชมเจอกันกับเฟื่องนะคะ
มีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันนะคะ

หลายคนอยากจะหาเลขเด็ดด้วย
ในวันนี้แต่ว่าเฟื่องไม่มีมาแนะนำนะคะ

พี่มิวบอกว่าเอ๊ะเฟื่องไม่รู้น้องเฟื่องจะมีมาหรือเปล่า

สำหรับเรื่องราวของตำรวจนะคะ

มีตุ๊กตาที่ตั้งอยู่หน้ารถเนี่ยเป็นตุ๊กตาไฟไฟตั้งแล้วบอกว่าเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ มีการอัด

ที่ติดตั้งตุ๊กตาหน้ารถ

ซึ่งตำรวจจราจรเมืองลพบุรีนายนี้เนี่ยพูดไว้เสียงดังฟังชัดนะคะว่า
ให้ไปจ่ายค่าปรับด้วย สองพัน บาท
ฐานติดตั้งอุปกรณ์ที่ไม่ใช่อุปกรณ์ส่วนควบ
ก็คือตุ๊กตาที่ฝังไฟสองตัวนี้แหละค่ะ
บอกว่าเป็นการฝ่าฝืนตามกฎกระทรวงนะคะ

ติดตั้งอุปกรณ์ไม่เป็นไปตามกำหนด

ระบุจำนวนเงินในการจ่ายค่าปรับชัดเจนค่ะ

มีการใส่เครื่องหมายดอกจันทร์สองดอก

ผู้ถูกออกใบสั่งถ่ายวีดีโอเจ้าหน้าที่

ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลค่ะ

ส่วนใหญ่มองว่าตำรวจนายนี้จงใจจับกลุ่ม

ก็ยิ่งสั่งลงโทษปรับขั้นสูงสุด
และที่สำคัญยังมีการทำเครื่องหมายดอกจัน
ว่ามีการถ่ายคลิปวิดีโอเจ้าหน้าที่อีกด้วย

นะคะว่าตำรวจไม่มีอำนาจในการทำแบบนี้
แต่บางคนก็เข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะ
มองว่าตุ๊กตาไฟที่ติดเพิ่ม
อาจจะไม่ถูกหลักทางวิศวกรรมทั้งแสงแล้วก็สี
อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
แต่หลายความเห็นก็ไล่ให้ตำรวจเนี่ย
ไปตามจับกลุ่มบรรดารถบรรทุกรถทัวร์
เป็นแผงที่เห็นชัดกว่านี้ยิ่งใหญ่กว่านี้
รวมไปถึงรถบัสที่ติดสติ๊กเกอร์
ที่น่าจะทำผิดกฎหมายมากกว่าตุ๊กตาสองตัวนี้
บนหน้ารถของผู้ที่อัดคลิปมานะคะ
ซึ่งไหนก็พูดถึงตุ๊กตาหน้ารถที่ถูกจับ
สติ๊กเกอร์ของพวกรถบรรทุกรถบัสไม่ได้นะคะ

ก็ได้เคยนำเสนอปัญหานี้กันไปแล้ว
แต่ปัจจุบันก็พบว่ายังไม่มีการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
แล้วก็คงเป็นกรณีที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันนะคะ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็เลยพยายามไปสอบถามความจริงมา

เป็นตุ๊กตามาติดหน้ารถแบบนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่า
ติดต่อไปยังนายสุกรีจารุภูมิค่ะ
ผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกกรมการขนส่งทางบก
เปิดเผยว่ากรณีรถบรรทุกหรือรถบัส
มีการติดตั้งตุ๊กตาที่มีไฟหรือติดไฟสปอตไลท์

ถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
ระบุไว้ว่ารถที่ใช้ในการขนส่งต้องมีสภาพมั่นคงแข็งแรง
มีเครื่องอุปกรณ์และส่วนควบถูกต้อง

ฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ

ว่าทำไมไม่ไปจับติดตั้งแต่งรถแบบประเภทอื่น
เห็นชัดเจนแบบติดสปอยเลอร์ติดไฟ

ใช่เวลาเราขับสวนอย่างนี้มันเข้าหน้า

รู้สึกว่าแบบเอ๊ะตกลงมันได้หรือว่ามันไม่ได้หรือยังไง
คุณผู้ชมส่งมาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบ

มีคุณผู้ชมส่งมาเกินไปนะคะ
จับไปล่าไปอะไรประมาณนี้มีหลายความเห็นอยู่เหมือนกัน
ก็ถ้าจะจับจับให้หมดเลยละกัน เนาะ ใช่ นะคะ